คุณจะต้องมีใบประกอบวิชาชีพ

เถื่อน ถูกต้องเราก็จะนิยามคุณว่าคุณเป็นหมอเถื่อน

คือทางเจ้าหน้าที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ไปตรวจกันหน่อยเพราะมีประชาชนร้องเรียนว่า
ลองตรวจสอบคลินิกสองที่นี้หน่อยสิ
แปลกไหมมีใบอนุญาตจริงหรือเปล่า
แล้วหมอมีใบประกอบวิชาชีพจริงไหม

คือคลินิกเวชกรรมเคหะร่มเกล้านะ

ปรากฏว่าเจ้าหน้าที่ไปถึงไปตรวจสอบ
อ้าวไม่มีใบอนุญาตในการประกอบกิจการ
และใบอนุญาตดำเนินการสถานพยาบาลนะคะ
ใครล่ะที่บอกว่าเป็นหมอที่นี่
นายรัฐภูมิอายุห้าสิบเอ็ดปี

รับเลยอะต้องยอมรับแหละนะคะมาขนาดนี้แล้ว
ผมเคยทำงานในโรงพยาบาลมากว่า สิบสาม ปีอูก็นานเนอะ ครับ
แล้วมีการไปศึกษาเรื่องของการเรียนแพทย์ที่ต่างประเทศ

แต่ความรักในวิชาชีพแพทย์

ผมก็เลยเปิดคลินิกเปิดมาสามเดือนเองนะคะ
แล้วสุดท้ายเนี่ยก็เลยมาโดนรวบแบบนี้
โถถ้ารักในอาชีพแพทย์จริงน่าจะเรียนให้จบนะคะ
ตำรวจยึดเครื่องมือแพทย์ผลิตภัณฑ์ยาเวทระเบียนทั้งหมดเอาไว้เป็นหลักฐาน
อันนี้แค่จุดแรกเท่านั้นที่บอกว่าเป็นหมอเถื่อน
จุดที่สองค่ะอันนี้ไปที่ปฐุมธานีนะคะ
ตรงนี้เป็นคลินิกที่ไม่มีชื่อค่ะอยู่ในซอยไทยธานีหก
ที่ถนนนิคมอุตสาหกรรมนวนคร
ไปเจอกับคนที่ชื่อว่านายกฤษรันอายุสามสิบหกปี
คนนี้อ้างว่าเขาเป็นแพทย์
เขายอมรับใช่ผมยังไม่มีใบอนุญาตประกอบวิชาชีพ

ผมจบแพทย์เนี่ยปริญญาตีมาจากต่างประเทศเลย
แต่ผมอยู่ระหว่างฝึกงานที่โรงพยาบาลรัฐแห่งหนึ่ง
ทีนี้ตอนนี้มันอยู่ในช่วงคุณจะพูดว่ามันเป็นรอยต่อเหรอ
คือเตรียมตัวจะไปสอบใบประกอบวิชาชีพ
แต่ระหว่างรอสอบผมอยากทำงานแล้วอะ

ผมก็เลยมาเปิดคลินิกตรงนี้
ตอนนี้ผู้ต้องหาทั้งสองคนให้การรับสารภาพแน่นอนค่ะ

เกี่ยวกับเรื่องการประกอบวิชาชีพเวชกรรมโดยไม่ได้รับอนุญาต
แล้วก็ยังมีเรื่องของการขายยาแผนปัจจุบันไม่ได้รับอนุญาตใดอีก
ดำเนินคดีตามกฎหมายค่ะทั้งคู่นะคะ
ใจร้อนและใจรัก แต่ ว่าทำผิดกฎไงฮะ อืม